ว่าช่วงเช้าวันที่ สิบ มีนาคมนะได้รับการติดต่อจากนายตี้หลุง
อายุหกสิบสองปีเป็นชาวจีนซึ่งก็เพิ่งรู้จักกันได้ปีหนึ่งนะฮะ
ให้มาหาที่บ้านพักของนายตี้หลุงในซอยประชาสงเคราะห์สองเขตดินแดงนะครับ
ในกรุงเทพก็จะพากันไปต่ออายุหนังสือเดินทางและวีซ่า
ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะ
ทีนี้พอไปถึงปรากฏว่ามีเพื่อนชายชาวจีนของนายตี้หลุง
ซึ่งก็ไม่ทราบชื่อและนามสกุลขับรถยนต์มารับเธอกับนายตี้หลุง
ไปยังที่หมายจะไปต่อหนังสือเดินทาง
แต่พอไปถึงนะคุณปรากฏว่าเอกสารของนายตี้หลุงเนี่ย
มันมันอะไรนะ ไม่ปกติมันขาดตกบกพร่องอะไรอย่างเงี้ยครับ

เอกสารนายตี้หลุงทำไมถึงไปต่อวีซ่าต่อหนังสือเดินทางไม่ได้

แต่ยังไงก็ตามนะฮะทั้งนายตี้หลุงทั้งล่ามสาวคนนี้
แล้วก็เพื่อนของนายตี้หลุงก็ขับรถกลับมา
จะมาส่งที่บ้านพักของนายตี้หลุง
เพราะว่าเธอเอารถมาจอดไว้ตามวงจรปิดเมื่อกี้ที่เห็น
แต่ทีนี้พอกลับเข้ามาหน้าบ้านพักในซอยประชาสงเคราะห์สอง
บ้านพักของนายตี้หลุงกลุ่มชายชะกันแต่งกายคล้ายตำรวจประมาณห้าคนนะฮะ
ขับรถยนต์มาสามคัน
ก่อนจะอุ้มเธอและนายตี้หลุงขึ้นรถแยกกันไปคนละคัน
โดยมีเพื่อนของนายตี้หลุงขับตามประกบเป็นขบวนออกจากซอยบ้านพักทั้งสิ้นรวมสี่คัน
และขับไปวนเวียนอยู่แถวเส้นแจ้งวัฒนะ

เธอรู้ว่านายตี้หลุง บอกกับเธอมาเล่าให้เธอฟัง
เพื่อแลกกับการปล่อยตัวเป็นอิสระภาพ
หากไม่ยอมจะได้จะต้องรับโทษฐานปลอมแปลงบัตรประชาชน
ส่วนตัวเธอเองนะอยู่ในรถอีกคันก็ถูก
กลุ่มคนนั้นที่แต่งกายคล้ายตำรวจ
คอยซักคอยถามอยู่นั่นรู้จักตี้หลุงได้ยังไงรู้จักตี้หลุงได้ยังไงใช่ไหม

หลังจากนั้นนะคุณเธอก็ถูกส่งกลับจุดเดิม

บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

พบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุที่ล่ามสาว
บอกว่าแต่งกายคล้ายตำรวจเนี่ย
มีทั้งตำรวจและมีพลเมืองพลเรือนร่วมอยู่ด้วยคุณ
เป็นนายตำรวจสังกัดสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ชั้นสัญญาบัตร สาม นาย

อยู่ระหว่างการขอหมายจับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสี่คน
ล่าสุดนำตัวผู้ก่อเหตุทั้งสามคนมาสอบปากคำแล้ว
ส่วน อีกหนึ่งคนหลบ หนีไปอยู่ ระหว่างการ ขยาย ผลคุณผู้ ชมฮะ นะครับแล้วจากนี้จะขยายผลนะ เพื่อขอออกหมายจับอีกที่เหลือทั้งหมดนะ

ชื่อว่านายสาโรธทองค้าไม้
ล่าสุดบิ๊กโจ๊กยืนยันแล้วว่าวันนี้มีการไปขอหมายจับ
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทั้งสี่นาย

ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมีเอี่ยวจริง
วันนี้เรารวบรวมพยานหลักฐาน

เฉพาะวันนี้สี่รายก่อนนะครับก็คือสารวัตรสืบสวนบกตมหนึ่ง สองราย
แล้วก็ตำรวจชั้นประทวนอีกสองรายนะครับนะที่ปรากฏตามภาพนะครับ
แล้วจากนี้จะขยายผลนะเพื่อขอมันออกหมายจับส่วนที่เหลือทั้งหมด
รวมถึงในส่วนของคนไทยนะที่เป็นคนชี้เป้าด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนนะครับว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่เสียหายมากนะครับ
เป็นเรื่องที่เสียหายมากนะซึ่งท่านผบตรได้สั่งให้ดำเนินคดีโดยเด็ดขาด
ในเรื่องการดำเนินการทางวินัยเมื่อเช้าท่านผบตรบอกแล้วว่าจะไล่ออกทั้งหมดนะครับ
นะเพราะฉะนั้นส่วนอาญาก็ต้องดำเนินการโดยชัดเจนนะครับ
ในส่วนผู้บัญชาก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้การผู้กำกับนะครับรองผู้กำกับนะที่เป็นผู้บัญชาชั้นเหนือขึ้นมา